เอาไปดูอีกข่าวหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของที่เรือนจำกระบี่
ยังจำได้ไหมครับที่มีนักโทษแหกคุกไป
เมื่อวานนี้จับได้ครบแล้ว ค่ะแหกคุกไปตั้งแต่ สามสิบ กันยายน
ใช่นะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะมีการสืบสวนสอบสวนเพิ่มเติมกันว่าใครช่วยเขาหลบหนีบ้างนะครับ
เมื่อช่วงค่ำเมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมครับ

เป็นนักโทษคดียาเสพติดครับหนีออกมาจากเรือนจำจังหวัดกระบี่
เมื่อวันที่สามสิบกันยายนที่ผ่านมาไปสอบปากคำนะครับ
หลังจากบุกเข้าจับกลุ่มได้ที่บ้านหลังหนึ่งนะครับบริเวณทางขึ้นน้ำตกเขาโร
ตะบนเขาโรอำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
แล้วคุมตัวขึ้นไปไปขึ้นครับขออภัยฮะคุมตัวไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์
นำนักโทษรายนี้ไปที่สพเมืองกระบี่
เพื่อสอบสวนและดำเนินคดีฐานหลบหนีการควบคุมของเจ้าพนักงาน
และสอบสวนอย่างละเอียดถึงผู้ที่มีส่วนร่วมในการอำนวยความสะดวกในการหลบหนี
คุณผู้ชมครับย้อนไปดูหน่อยก่อนหน้านี้เมื่อวันที่เก้าตุลาคมนะครับ
ชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดตรังและชุดปฏิบัติการพิเศษศรีตรัง
และเจ้าหน้าที่ของกรมราชธรรมกว่าหนึ่งร้อยนาย
บุกเข้าปิดล้อมขนำภายในบ่อเลี้ยงกุ้งในพื้นที่บ้านบางค้างคาว
ตะบนเขาไม้แก้วอำเภอศรีเกาจังหวัดตรังครับ
จนจับนายอานนท์เดนมาร์ทอายุสามสิบสองปี
เขานอนกอดปืนอยู่แน่นเลยบนเปรยวนหน้าขนำ
ซึ่งนายอานนท์เนี่ยเป็นนักโทษชายที่ปีนกำแพงเรือนจำจังหวัดกระบี่
แล้วหนีออกมาไปพร้อมกับนายมณฑลนะฮะ
ท่านคงยังนึกภาพกล้องวงจรปิดได้ ที่ห้อยกันลงมา อ่า

ใช่จากการตรวจค้นนะครับเจ้าหน้าที่ยึดปืนได้สามกระบอก
และกระสุนสองกล่องยาบ้าสองพันเมตรรถอีกสองคัน

จากนั้นนะครับควบคุมตัวชายอีกสองคนไปอาศัยอยู่ในขนำนะฮะ

ไปสอบปากคำหน่อยว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการให้แหล่งกบดาน
หรือมีประวัติอาทยากรรมด้วยหรือไม่เดี๋ยวจะขยายผลนะครับ
จนตอนนั้นเนี่ยไปตามจับนายมณฑลได้สำเร็จนะฮะ
ก็สรุปแล้วนะคะหนีไปสองจับกลุ่มได้สองแล้วนะคะ
คนแรกจับกลุ่มได้ก่อนคืออานนท์จับได้ที่สิเกาจังหวัดตรัง
คนที่สองนชมณฑลนะคะจับกลุ่มได้แล้วตีหนึ่งที่ผ่านมาค่ะ

ทีนี้ตำรวจนำตัวนายมณฑลค่ะมาสอบสวนที่กองบังคับการสืบสวน

สำหรับนายมณฑลไปจับกลุ่มได้ที่ทุ่งสงศ์นครศรีธรรมราชค่ะ
โดยนายมณฑลให้การบอกว่าคุณบอกว่าตั้งใจต่อสู้
ถ้าเกิดว่าตำรวจมาจับกลุ่มนะคะแต่ว่าต้องยอมรับว่าตำรวจวางแผนมาดี
จังหวะที่จู่โจมไปจับกลุ่มตัวนายมณฑลเนี่ยนายมณฑลไม่ได้ทันตั้งตัว
ก็เลยไม่มีโอกาสในการที่จะต่อสู้ตอบโต้กลับมาที่ตำรวจนะคะ
สาเหตุที่นายมณฑลหลบหนีไปนะคะจากเรือนจำเจ้าตัวเนี่ยบอกว่า
เนื่องจากถูกชักชวนจากนายอานนท์ค่ะซึ่งเพิ่งรู้จักกันในเรือนจำเองค่ะ
แล้วช่วยกันวางแผนนะคะวิธีการของเขาคือช่วยกันถอดลูกกรง
แล้วก็ช่วยง้างโซ่ตรวนที่ล่ำขาเอาไว้แล้วปีนกำแพงเนี่ยจังหวะนี้ค่ะคุณผู้ชม
จังหวะที่หนีมาคุณเชื่อไหมแล้วแต่ละคนเนี่ยใส่กางเกงในตัวเดียวอะค่ะ
หนีได้มาไม่ไกลนะคะไม่รู้ไปเอาเสื้อผ้ามาจากไหนสวมใส่เสื้อผ้านะคะ
เดี๋ยวต้องดูด้วยว่าใครให้เสื้อผ้า เป็นผู้ร่วมขบวนการด้วยเนี่ย
ปีนกำแพงมาความสูงกำแพงสักประมาณห้าเมตร
แล้วกำแพงเนี่ยมีการปล่อยกระแสไฟฟ้าด้วย
ณฑลบอกว่าไม่กลัวถูกไฟดูดไม่กลัวถูกไฟช็อตนะคะ
ตอนนั้นคิดจะหลบหนีถึงตายก็ยอมค่ะ
หลังจากที่หลบหนีไปได้นะคะก็มีการเดินลัดเลาะ
ผ่านริมแม่น้ำสวนสาธารณธาราตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่
แล้วลอยคอล่องริมทะเลคุณดูนะความอุตสาหะของเขา
ช่วงก็เดินริมหาดออกไปยังหมู่บ้านแหลมโพ
ห่างออกไปราวสักประมาณยี่สิบกิโลเมตรจากตัวเมืองกระบี่ค่ะ
หลังจากนั้นมณฑลเล่าต่อบอกว่าไปขึ้นรถเป็นรถกระบะ
ซึ่งรถกระบะคันนี้นายอานนท์เป็นคนนัดให้คน
นำมาจอดทิ้งไว้ที่บ้านแหลมโพ
นายอานนท์เป็นคนขับรถไปส่งที่ทุ่งสงศ์นครศรีธรรมราช
แล้วสุดท้ายสองคนทั้งอานนท์และมณฑลเขาแยกกันหลบหนีค่ะ
ส่วนบ้านที่ไปพักเนี่ยเป็นบ้านของน้องภรรยา
ซึ่งน้องภรรยาเนี่ยแน่นอนว่าต้องถูกจับกุมด้วยนะคะ
ในข้อหาให้ที่พำนักหลบซ่อนแก่ผู้ต้องหาผู้ต้องขังค่ะ
สาเหตุเราถามมณฑลต่อ
มณฑลก็รู้ทั้งรู้ว่าจริงแล้วตำรวจไทยเก่งขนาดนี้

มณฑลบอกว่าสาเหตุที่ตัดสินใจหนี
เพราะเห็นว่าแผนการของนายอานนท์น่าจะออกไปได้ง่าย
ตัดสินใจหลบหนีออกมาด้วยนะคะ
ตัวเขาเองตอนที่กระโดดลงมาจากกำแพง

น่าจะเป็นจังหวะที่กระโดดลงไปแล้วก็กระดูกร้าว

แล้วเขาบอกว่าตำรวจก็ถามต่อ
มณฑลถ้าเกิดว่าคุณถูกจับเข้าไปในห้องขังอีกของเรือนจำ

เพราะทั้งสองคนต้องยอมรับนะคะเข้าออกเรือนจำเป็นว่าเล่น

แล้ววิธีคิดเขาเป็นแบบนี้ตลอด
วางแผนตลอดว่าจะหนีเรือนจำยังไงนะคะ

คุณจะแหกคุกอีกไหมเขาบอกว่าไม่เอาอีกแล้วเข็ดแล้วนะคะ
ส่วนมูลเหตุจูงใจอีกอย่างที่อยากจะออกมาอันนี้
ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องจริงเอาล่ะมุมหนึ่งก็น่าเห็นใจนะคะ
เพราะก็บอกว่าอยากไปเยี่ยมพ่อ
พ่อกำลังจะผ่าตัดกระดูกสันหลังที่โรงพยาบาล
ในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมก็คือวันนี้นะคะ
แม้จะถูกจับที่โรงพยาบาลในจังหวะที่ไปเยี่ยมพ่อ
เขาก็ยอมเพราะตั้งใจอยู่แล้วว่ายังไงยังไงก็ถูกจับนะคะ
หลังจากนั้นค่ะตำรวจได้ควบคุมตัวนายมณฑล
ส่งไปที่สพเมืองกระบี่ท้องที่ที่รับผิดชอบนะคะ
เพื่อดำเนินคดีในข้อหาหลบหนีการ
คุมขังตามอำนาจศาลก่อนที่จะส่งตัวให้กับเรือนจำกระบี่ต่อไป
เรื่องนี้ค่ะอธิบดีกรมราชธรรมนะคะยืนยันแล้วว่าเจ้าหน้าที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
อาจจะเป็นเรื่องของช่องโหวตต่างของเรือนจำ

แต่อย่างไรก็ตามเขาก็ต้องมีการสอบสวนแหละว่านะ
เรือนจำนั้นมีจุดบกพร่องมีรูโวอย่างไร
ส่วนเรื่องการที่นักโทษแหกคุกจะอ้างยังไงก็ตาม
จะไปทำยังไงก็ตามนะครับเป็นคนดีครับจะได้ไม่ต้องเข้าไปอยู่ในคุก

แล้วก็คนที่คนที่ช่วยเหลือผู้ร่วมขบวนการต้องจับกลุ่มไม้หมดนะคะ